น้ำลายกระเด็นเลยทีเดียว เป็นน้ำจ้อยเลย ในช่วงนี้คุณ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาไปชิมอาหารร้านต่างกันนะ

วันนี้จะ กินอะไรดีอะ ทำไมวันนี้นั่นน่ะสิ
คือมันเป็นปัญหาใช่ไหม เวลา กินอะไรดีนะ

มันจะเค็มไหมนะ ไม่ต้องกินแล้วนะ

ที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ก็คือปัญหา

อะไรเกิดก่อนไข่เกิดก่อนไก่อะไรนี่ยังไม่
เท่าเรื่องการกินเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ

ในจังหวัดพิศนุโลกเขาก็ เลยจัดนี่ให้เลยเสีย ค่ะ

ไม่ต้องเถียงกันใช่ไหมวันนี้จะกินอะไร

พอเข้าไปนั่งปุ๊บก็เขย่าเลย

ก็สั่งหมดนั่นแหละ

ในหมู่บ้านมั่นคงซอยวัดเทพ

ซึ่งเขาบอกว่าเป็นร้านที่ตอบสนองลูกค้าที่นึกไม่ออกว่าจะกินอะไร
ใช้วิธีการเสี่ยงเซียมซี่หาเมนูเด็ด
สั่งกินได้โดยไม่ต้องเสียเวลามานั่งเถียงกัน
ว่าจะกินอะไรดีดีไม่ดีอย่างไร
โอ้โหร้านอาหารดังกล่าวครับเป็นของนางต้อยหล่ออิน

เขาเล่าให้ฟังว่าปัญหาของลูกค้าที่เจอบ่อยครั้งก็คือ
ไม่ว่าจะไปนั่งกินอาหารที่ร้านไหน
ก็ต้องปรึกษากับเพื่อนที่มาด้วยกันว่าจะกินอะไรดี
เออโดยเฉพาะคนที่ไปกับแฟนนี่มีปัญหามากเลยนะ
ครับใช่ครับ คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ?

บางคนเปิดเมนูอาหารดูจนครบทุกรายการ

แล้วสุดท้ายบางทีแก้ปัญหาด้วยการไปถามเจ้าของร้านว่า
ร้านพี่มีอะไรอร่อยบ้าง มีอะไรแนะนำบ้างคะ
เจ้าของร้านเขาก็ต้องบอกว่าอร่อยทุกอย่างสั่งเลย
ก็ช่วยแก้ปัญหาไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยใช้เจ้าเซียมซีนี่แหละครับ
เสี่ยงทำนายเมนูอาหารซะเลยว่าจะทานอะไรในมื้อนั้นนะครับ
ก็ถือว่าสร้างความสนุกสนานให้กับลูกค้าก่อนที่จะรับประทาน

ก็มาทานร้านป้าต้อยบ่อยเหมือนกัน
บางที อย่างว่าเราก็นึกไม่ออก
ก็แปลกดีพอเห็นป้าต้อยเขาแบบมีไอเดียมาแบบ
ว่าเออ ว่าวันนี้อยากกินอะไรดีอะไรเงี้ยเรานึกไม่ออก
แล้วก็เออจับเซียมซีเอาดีกว่าเสี่ยงดวงเอา
มันก็ทำให้เราลุ้นไปด้วยว่าวันนี้เราจะได้กินอะไร
จริงเนี่ยปัญหามันก็อย่างที่น้องใบตองบอกนะ
คือมันดีหมดทุกอย่างแหละแต่ถ้าเกิดเสี่ยงเซียมซีแล้วมันล่วงมาหมด
คือต้องสั่งหมดทุกอย่างใช่ไหม กินไม่ไหวสินะ ต้องเสี่ยงใหม่ไหมเหมือนเวลาเราจะขอพรไปวัดอย่างนี้ไหม

ต้อยนะครับเปิดเผยต่อว่าเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งมาประมาณสามสิบปีแล้ว
พบเจอกับปัญหาที่ว่านี้กินอะไรดีมาตลอดจากนั้นจึง
เพื่อที่จะได้ไม่เครียดกับการคิดอาหารเมนูในแต่ละวัน
เพราะว่าทุกวันนี้คุณผู้ชมครับเรามีเรื่องเครียดกันมากพอแล้ว
จะมาทานอาหารทั้งทีไม่ต้องเครียดในการสั่ง
เขย่าเซียมซีมันซะเลยมันจะได้ออกมาว่าเราจะกินอะไร
นะถ้าฉันแบบฉันไม่กินอาหารทะเลแล้วก็เขย่ามา
กะเพราปลาหมึกเขย่าออกมาผัดขี้เมากุ้ง
ก็ไม่เห็นต้องคิดอะไรมากก็ไม่ต้องเอาที่มันเป็นอาหารทะเล
หมูหรือไก่ใส่ไปแทนก็ได้แต่มันก็เป็นไอเดียดีนะ
ให้ใครหลายคนที่ไม่รู้ว่าจะรับประทานอะไรทานทุกวันเดิมมันก็เบื่อ
เวียนกันไปตามโชคชะตาฟ้าลิขิตก็แล้วกันนะคะ
จากเรื่องราวของของกินเมนูอร่อยเอาไปกันที่ไปงานวัดกันบ้าง
แต่ว่าอันนี้เป็นงานทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวันของผู้เสียชีวิตนะคะ
แต่มันเก๋ตรงที่ว่าทางเจ้าภาพเนี่ยเขามีการเลี้ยงพระเพล
ด้วยการสั่งหมูกระทะหมูเกาหลีนี่แหละค่ะ

แต่ว่าอันนี้เป็นหมูกระทะเกาหลีเอาไปดูกันค่ะ
โอ้ยนี่หมูกระทะนี่
ใช่แล้วหมากระทุหมูกระทะ

จริงคืองานทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวันเป็นงานศพงานเศร้า
แต่ว่าเรื่องราวของของกินเนี่ยทางเจ้าภาพเขาก็อยากจะเลี้ยงเพลพระดีถูกไหม

แต่เมื่อกี้น้ำซุปกำลังเดือดเลยค่ะคุณ
สวดเสร็จก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยทีเดียวนะคะ
งานนี้เจ้าภาพจัดเต็มค่ะเพราะว่าเป็นงานทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ครบรอบหนึ่งร้อยวันให้กับคุณยายชดแสงโพทองวัยแปดสิบสี่ปี
ที่สาราการเปลี่ยนวัดโลสุธาวาสตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ

อาหารคาวหวานถวายเพลเจ้าภาพไม่ต้องคิดสารพัดเมนูให้ปวดสมองกันเลยนะคะ
แค่ถวายหมูเกาหลี
หมูกระทะ หมูกระทะเกาหลีนี่แหละ
เมนูสุดโปรดของคุณยายชดนั่นเองผู้เสียชีวิตนะคะ
เมนูเดียวเนี่ยเพอร์เฟคแล้วเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าตั้งแต่สร้างวัดมาก็ไม่เคยมีเจ้าภาพรายไหนทำแบบนี้มาก่อน

พอสวดเสร็จตั้งแต่หลวงพ่อหลวงพี่ยันสามเณรเชิญประจำโต๊ะเลยค่ะ
ตะเกียบคีบเนื้อวัวเนื้อหมูหรือว่าซีฟู้ดมาย่าง
หรือว่าลวกจิ้มตามอัธยาศัยแบบไม่ต้องอาญาติโยมนะคะ

เชื่อว่าผลบุญผลกุศลก็จะส่งถึงคุณยายชดผู้ล่วงลับแน่นอน
ที่เรานำหมูกระทะมาเลี้ยงที่วัดโลกสุทธาวาสนะ
จังหวัดอ่างทองที่นี่แห่งนี้คือคุณยายชดแสงโพธิ์ทอง
ซึ่งเป็นยายของหนู ท่านชอบทานมากชอบทานหมูเกาหลีเป็นอย่างมากเลย
พวกเราก็เลยนำหมูเกาหลีมาถวายพระที่นี่แห่งนี้
แล้วก็ จะได้แบบอยากให้ผลบุญเนี้ย
ให้ยายได้รับก็เหมือนยายได้กินด้วย

ยายจะได้ทานไปด้วยนะคะชั้นหมูเกาหลีเมนูโปรดของคุณยายชดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทั้งพระทั้งเนรก็อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ
เพราะว่าเจ้าภาพเขาเสิร์ฟตบท้ายด้วยอาหารหวานของชอบคุณยายอีกสองอย่าง
นั่นก็คือเฉาก๊วยสดแล้วก็ชิฟฟ่อน นี่ไง
โอ้โหตายแล้ว อากาศร้อนแบบนี้มันกำลังดีเลยทีเดียว

ระหว่างฉันค่ะก็ชมนางรำหน้างานทำบุญไปพรางด้วยนะคะ
เจ้าภาพเห็นบรรยากาศการเลี้ยงเพลพระแบบนี้เป็นไปอย่างชื่นมื้น
ก็มีความสุขหนังท้องตึงนะคะ
หวังว่าในปรโลกคุณยายชดจะได้อิ่มเอมเช่นเดียวกัน
ก็ผมว่าผมไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะกับการทำบุญ
แล้วก็ ถวายเพลพระด้วยหมูกระทะแบบนี้
เป็นไอเดียที่อยากจะส่งส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้ผู้ล่วงลับได้อิ่มเหมือนกัน

มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับหน้าร้อนหน้าแรงแบบนี้เนี่ยโอ้โหแรงมาก

พืชผลทางการเกษตรบางทีก็ออกมาได้ไม่เต็มที่
แล้วก็เหล่าบรรดาเกษตรกรเนี่ยเขาก็ต้องหารายได้เสริม
ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับที่นั่นเขาเก็บนี่เลย
เก็บไข่ผำขายเพื่อเป็นอาชีพเสริมไข่ผำคุณผู้ชมอาจจะงงว่ามันคืออะไร
หลายคนไม่รู้จักเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยครับ
นี่เลยที่พี่แกลงไปเนี่ยนะเตรียมไป ช้อน ไปช้อนมันขึ้นมา
เจ้าไข่ผำหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าผำนี่แหละครับ
ที่นี่เลยครับที่ชาวบ้านเชตุพลตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับ
เนี่ยชาวบ้านเขาลงไปเก็บเพื่อที่จะนำมาขายครับ
หลังจากที่ช่วงนี้หน้าแรงจัดแต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเพราะว่า
ผำเนี่ยสามารถมีให้เก็บเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ
เรื่องนี้ครับนายจำปีแก้วศรีชาวบ้านเล่าว่าทุกวันเนี่ยหารายได้จากการเก็บผำเนี่ยได้วันละสามร้อยบาท ค่ะ
วิธีไม่ยากครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับ
ใช้ไม้เนี่ยกวาดไปตามผิวน้ำโดยมีไข่ผำหรือว่าไข่น้ำเนี่ยก็จะมารวมกันครับ
แล้วก็ เอาตะแกรงนี่แหละครับที่ถี่มากมากนะครับตักมันขึ้นมาตักขึ้นมาแล้วก็มาวางแปะลงบน อ่า
ใส่ไว้ในผ้าลี่ครับที่มีลักษณะคล้ายผ้าขาวบางทำมาจากไนลอนนะครับก็สามารถเก็บไข่ผำมาได้แล้ว
พอเก็บมาคุณผู้ชมครับก็จะเห็นเป็นลักษณะสีเขียวแบบนี้ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆมันจะกลมๆ
คล้ายไข่นะครับคล้ายกับไข่ปลาไงที่เห็นอยู่นี้เป็นวิธีการล้างน้ำนะครับ
คือล้างให้มันสะอาดก่อนเอาพวกเศษดินเศษตะกอนออกแล้วก็นำมาบีบกับผ้าขาว
บีบให้เป็นก้อนแบบนี้แหละเอาน้ำออกไงคุณผู้ชมครับแล้วก็จะตักออกมาแบ่งขายถุงละแปดขีด
ราคาถุงละสิบบาทครับจะวางขายอยู่หน้าบ้านไม่ได้ไปวางขายที่ไหน
ส่วนที่ตลาดนะครับก็จะมีแม่ค้ามารับไปขายอีกทีราคาถ้วยละสิบบาทนะครับ
เขาบอกว่าช่วงนี้นะครับไข่ผำเนี่ยมีผลผลิตที่ดีหากฝนตกน้ำจะขุ่นและไข่ผำจะลดลงจนหายไปหมด
เพราะฉะนั้นต้องรีบไปเก็บส่วนไข่ผำเขาบอกว่ามันคือพืชน้ำนะ
ลักษณะเนี่ยเป็นสีเขียวอย่างที่เห็นขนาดเล็กคล้ายกับไข่ปลาครับ
จะกระจายคุมเหนือผิวน้ำเป็นแพร่นะครับ ปกติเนี่ยจะมีบ้างในแหล่งน้ำธรรมชาติที่ไม่มีน้ำไหลเวียน อืม
มันก็เหมือนขังอยู่ตรงนั้นคล้ายกับตะไคร่น้ำ หลายคนอาจจะสับสนมันตะไคร่น้ำหรือเปล่า ใช่ใช่
วัชพืชจอกแหน่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับมันคือไข่ผำเป็นพืชผัก
พื้นบ้านที่ชาวบ้านนิยมนำไปประกอบอาหารกันมาตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่สมัยโบราณ
เช่นแกงหรือว่าผัด บางทีก็ ใส่เป็นส่วนประกอบของอาหารด้วยนะน้องใบตอง อ๋ อ ค่ะ
ประโยชน์ของมันก็มีนะครับเขาบอกว่ามีแคนเซียมและเบต้าแคโรทีนสูงมาก
แง่ล่ะก็เขียวขนาดนี้ แต่ก่อนนำมารับประทานต้องปรุงให้สุกก่อนนะครับ โอ้
บางคนเห็นไข่ผามแล้วรังเกียจไม่กล้ารับประทานมันดูเขียวเหมือนตะไคร่น้ำ
แต่พอเอามาทำอาหารแล้วเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าอร่อย
ชาวบ้านที่นั่นเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาติมันจะมันกรุบ
รับประทานทีไรก็อร่อยทุกครั้งเลยครับ
น่าสนใจอะดิฉันก็ไม่เคยทานเหมือนกันอยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
คุณผู้ชมที่เคยทานหรือว่าเคยเห็นนะคะส่งข้อความมาบอกกันหน่อย
พูดคุยกันหน่อยว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็นำมาทำอาหารเมนูอะไรอร่อย
เอออยากรู้นะคะ มาทานอาหารกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องตบท้ายด้วยผลไม้ค่ะ
และในช่วงนี้พฤษภาจนถึงกรกฎาคมถือว่าเป็นช่วงฤดูการผลไม้ของทางภาคตะวันออกเลยก็ว่าได้
ที่จังหวัดระยองค่ะคุณผู้ชมเขามีการเปิดให้ทานบุฟเฟ่ผลไม้ในสวนกันไปเลย
เรียกได้ว่าใครทานเท่าไหร่มีเท่าไหร่ก็ทานกันไปเท่านั้น
เอาท้องไปใส่นะคะไม่ต้องเอาถุงไปใส่นะคะใครทานได้เยอะแค่ไหนก็ทานกันไปเลยนะคะ
ช่วงตลอดกินวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปชิมผลไม้นานาชนิด
และนี่ที่อยู่ข้างหน้า พระเอกของงาน ทุเรียน
อ่า อ่า เดี๋ยวเราไปชิมผลไม้กันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง
ว้าว
ทุเรียนหมอนทองเป็นราชาผลไม้ที่นักท่องเที่ยวต่อคิวรอ
ลิ้มรสความหวานมันยาวที่สุดเลยค่ะ
ส่วนมังคุดเงาะสละลองกองและผลไม้อีกมากมายก็มีนะคะ
เต็มอิ่มขนาดนี้ในราคาเบาๆ
เริ่มต้นที่ สามร้อย บาทต่อคน
ได้เฉพาะในงานเทศกาลบุฟเฟ่ผลไม้จังหวัดระยอง
ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมของทุกปี
อร่อยมาก ดีใจอยู่
กระท้อนก็ยังไม่สุก
บักกะท้อนยังไม่สุกอืมมากินทุเรียนก่อน
อิ่มหนำสำราญได้มาหรือไครมาทำไม
พี่กับน้องเยอะแยะเลยสามคัน
ตั้งใจมาจากสมุทรปราการ มากินคักๆ
เลย อันนี้มีอะไรบ้างนะครับพี่เนี่ยกี่ร
ทุเรียนมังคุด สามรอบแล้ว ได้คนละยิ้มสองยิ้มแล้ว

แล้วก็ได้ทานทุเรียนซึ่งเป็นไฮไลท์ที่นี่ก็อร่อยค่ะ
แล้วเรามองว่าคุ้มไหมคะมันเกิดที่ผ่านไป ก็คุ้มค่ะ เพราะว่า
ดูจากข้างนอก
ก็คือเคยไปถามข้างนอกมาสองภูสองร้อยแปดสิบนะคะ
แล้วก็สองโลครึ่งเท่ากับสามร้อยห้าสิบ
ก็เหมือนเรามากินคนหนึ่งสามร้อยห้าสิบ
แล้วก็วันนี้ก็กินไปหลายภูเลย
เมืองระยองนะคะมีสวนผลไม้หลากหลายสวน
ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวคนไทยและต่างชาติ
สามารถมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบชาวสวน
ทั้งสวนผลไม้แบบโบราณ สวนผลไม้แบบเกษตรอินทรีย์
จนไปถึงสวนผลไม้เพื่อการส่งออก
สำหรับปีนี้นะครับปีนี้เป็นปีที่คิดว่า
ผลไม้เนี่ย ลดลงจาก
มากกว่าทุกปีฉะนั้นในเทศกาลผลไม้
ถ้าเรามองแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวนี่มันจะมีคุณค่า
เนื่องจากว่าทั่วไปไม่ค่อยเห็นผลไม้นะครับ
จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาสวนเนี่ย
มันจะมีความคุ้มค่าในการท่องเที่ยวครับ
ระยองจันทบุรีตราดเนี่ยทางท่านผู้ว่า
ก็พยายามที่จะช่วยกันนะครับโฆษณา
และก็พยายามช่วยกัน เขาเรียกว่ารณรงค์นะครับ
ก็มีการไปจับกุมบ้างอะไรบ้างนะครับ
ทางเกษตรก็ซื้อเครื่องก็เรียกว่าเครื่องตรวจเปอร์เซ็นต์นะครับ
ว่าตัดทุเรียนอ่อนไหมตัดทุเรียน ได้เปอร์เซ็นต์ไหมนะครับ
ใครที่ตัดทุเรียนอ่อนมาก็จะโดนจับ

ถ้ามาที่ใดก็ตามจะได้ทานทุเรียนที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ
จะซื้อกลับจะอะไรก็ทุเรียนมีคุณภาพกว่าทุกปีแหละนะครับ
เนื่องจากว่า มีการก็เรียกว่า ตรวจและจับกลุ่มมาก
วิธีการตลอดชิมผลไม้มีหลากหลายรูปแบบค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถชมสวน จอดแวะให้ชิมกันตลอดทาง
ซึ่งจุดแรกนะคะที่จะพาไปชิมนั่นก็คือทุเรียนนั่นเองค่ะ
จากนั้นนะคะก็เดินมาอีกไม่ถึง ยี่สิบ เมตร
ก็จะพบกับผลไม้อีกหลายอย่าง ให้เราได้เลือกรับประทานตามความต้องการ
ย้ำนะคะว่าทานเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าจะพอใจค่ะ
จุใจกันแล้วนะคะก็นั่งรถต่อไปอีกหนึ่งจุด
ที่นี่นะคะก็จะเป็นจุดให้เราได้ชิมส้มตำและผักสลัดออร์แกนิกค่ะ
ส่วนจุดสุดท้ายนะคะ เราก็มาเติมความหวานกับน้ำผึ้งที่แสนหวาน
สดใหม่จากรังผึ้งกันเลยทีเดียวค่ะ
กิจกรรมการชิมยังไม่หมดเท่านี้นะคะ
เพราะเราจะพาไปสัมผัสกับความเป็นธรรมชาติที่แสนสบาย
กับสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ที่ทำให้เราได้ทอดตัวเอนกาย
รับประทานผลไม้ใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่
เรียกว่าคลายร้อนแถมยังอิ่มท้องอีกด้วย
ใครชอบแบบไหนก็ขอแนะนำให้ลองแวะมาชิมนะคะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าสวนแต่ละที่ไม่ได้เปิดตลอดทั้งปี
จะเปิดเฉพาะในช่วงที่ผลไม้ในสวนออกเท่านั้น
รู้แล้วอย่าช้าออกมาตลอดกินแบบจุใจกันเลยดีกว่าค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วต้องรีบไปนะคะ
ช้าหมดอดใจเย็นเขายังมีกันอยู่
โอ้เห็นทุรงทุเรียนแล้วแบบแม่อยากจะกินเหลือเกิน
ที่เป็นคอทุเรียนพลาดไม่ได้เลยนะคะ
มีท้องเท่าไหร่ใส่ไปให้เต็มเอาให้คุ้มค่ะ
คุณผู้ชมที่อยู่ที่นั่นนะครับที่จังหวัดระยอง
ถ้าดูเราอยู่ก็ไลน์มาพูดคุยกันได้
แล้วก็โปรโมทกันหน่อยว่าไปทานแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไร

ต้องทำกงทำแกงอะไรนี้ก็ขอขอบคุณนะ
ที่อุตส่าห์ไลน์มาเพื่อพูดคุยกับเรานะครับ

ช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวสนุกรออยู่ค่ะ